ตามสถานการณ์การเมืองนะฮะก่อนประชุมรัฐสภาวันพรุ่งนี้
คือวันนี้เนี่ยทางวิปสามฝ่ายนะครับก็คือทางสวนะฮะมีสสที่แยกเป็นสามร้อยสิบสองเสียงกับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงเนี่ย
เขานัดประชุมกันว่าตกลงแล้วพรุ่งนี้เนี่ยจะเอายังไงกันดี
เรื่องการอภิปรายต่างยัตติสำคัญที่มีการหารือกันในวันนี้
วาระสำคัญที่หารือกันในวันนี้นะฮะก็คือเรื่องการเสนอชื่อคุณพิธาให้มาโหวตเรื่องนายกซ้ำอีกรอบนึงเนี่ย
มันเป็นยติไหม หรือเสนอเสนอชื่อคนเนี่ยซ้ำอีกครั้งหนึ่งได้ไหม
มันมีข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ บอกว่าการเสนอญัตติที่ถูกตีตกไปแล้วเนี่ย
ถ้าเสนอซ้ำมันขัดกับข้อบังคับการประชุมคำถามคือการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคือญัตติหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าเสนอชื่อคนเดิมเอ๊ะมันซ้ำไหมอะ
หรือประธานรัฐสภาสามารถใช้สิทธิ์เรื่องมีเหตุแห่งแห่งการเปลี่ยนแปลงเพื่อจะให้ พิจารณาซ้ำได้หรือเปล่า
อยู่ที่ดุลยพินิจของประธานรัฐสภาด้วยนะคะ แต่มีเหตุแห่งการเปลี่ยนแปลง มันต้องมีความเปลี่ยนแปลงไงคะสำหรับการโหวตในวันพรุ่งนี้
อะไรคือความเปลี่ยนแปลงเนี่ย แหมมันตีความมันต้องตีความไปหมดเลยนะฮะ ค่ะ
ตอนนี้แยกเป็นสองฝ่ายนะ ก็ยังไม่มีฝ่ายค้านกับรัฐบาลชัดเจน
เอาเป็นว่าฝ่าย สามร้อยสิบสอง เสียงในซีกของก้าวไกลเพื่อไทย
กับอีกฝั่งหนึ่งก็หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงที่มีภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ
ก็ส่งตัวแทนกันมานะฮะอย่างซีกสามร้อยสิบสองเสียงมีคุณหมอชนน่าน
หัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยคุณชัยธวัฒน์เลขาธิการพรรคก้าวไกลที่มา
ซีกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงนี่คุณชาดาไทเศษจากภูมิใจไทยก็มา ค่ะ
สวสองร้อยห้าสิบคนมีคุณสมชายแสวงการนะฮะที่วันนี้ก็มานะครับ
สรุปแล้วในการประชุมวันนี้เนี่ยไม่ได้ข้อยุตินะฮะ
ว่าตกลงแล้วจะเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำได้หรือไม่นะฮะ
โดยที่ประชุมวันนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
วิปสามฝ่ายเนี่ยเขามีความเห็นกันอยู่สองเรื่องหลักนะครับ
ก็คือเรื่องของการเสนอชื่อบุคคลผู้สมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
เป็นการเสนอยติที่มันต้องห้ามตามข้อสี่สิบเอ็ดไหม

นี่นะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ แล้วบุคคลผู้สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกคนเดียวกันเนี่ย
เสนอเป็นครั้งที่สองได้ไหม ที่ประชุมหารือกันแล้วเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ก็เลย เห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยมันควรจะดำเนินการสองอย่างนะครับ
หนึ่งก็คือกรณีนี้เนี่ยนะฮะฝั่งหนึ่งก็มองว่าเป็นยติที่ตกไปแล้ว
อีกฝั่งหนึ่งก็มองว่ามันต้องไปตีความข้อบังคับ นะฮะเพราะฉะนั้นที่ประชุมก็เลยเห็นชอบนะครับ ค่ะ
ให้การประชุมรัฐสภาวันพรุ่งนี้ ให้สมาชิกอภิปรายแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้กันก่อนนะครับ
คาดว่าจะให้อภิปรายกันประมาณสองชั่วโมง ถ้าที่ประชุมอภิปรายเสร็จนะฮะ
แล้วก็มีการขอมติกัน ถ้าเห็นชอบว่าให้บุคคลนั้น สามารถที่จะ เสนอ ให้ ลงมติ เป็นนายก ในครั้ง ที่สองได้ นะครับ ประเทศชาติประชาชนกำลังรอคอยนายก คนใหม่ เพื่อไปแก้ปัญหา ของ บ้านเมือง ในด้านเศรษฐกิจ
ก็จะมีการโหวตกันเลยนะฮะโหวตเลือกนายกเหมือนวันที่สิบสามที่ผ่านมา
ก็ไม่ต้องมาอภิปรายอะไรเพิ่มเติมซ้ำอีก
อภิปรายแล้วเพราะถือว่าครั้งที่แล้วที่คุณพิธาไม่ผ่านเนี่ยเสียงไม่ผ่านเนี่ยถือว่าอภิปรายไปหมดแล้ว
เท่ากับว่าสองชั่วโมงเปิดประชุมเก้าโมงครึ่งใช่ไหมคุณเขมสอน
ค่ะ ก็คือเรื่องนี้เลยค่ะ เรื่องข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ สี่สิบเอ็ด
อภิปรายไปเลยสองชั่วโมงใครคิดว่าซ้ำได้ซ้ำไม่ได้ก็ว่ากันไป
แล้วลงมติถ้าเกิดเห็นชอบเก้าโมงครึ่งสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงครึ่ง
โหวตเลย ใช่ค่ะ โหวตเลยว่าจะให้เป็นนายกไหม ไม่อภิปรายแล้ว
แต่ถ้าเกิดที่ประชุมลงมติว่าไม่เห็นชอบให้มีการมาโหวตซ้ำได้เนี่ยนะครับ
ก็จะให้เป็นอำนาจของประธานรัฐสภาในการพิจารณาก่อนว่ามันมีเหตุการณ์ที่มันเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่อย่างไร
คือมันมีข้อยกเว้นให้ประธานรัฐสภาใช้ดุลยพินิจได้ถ้ามีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป
อาจารย์วันนอร์ก็ต้อง ก็เลยก็เลยมีคนเสนอหลายอย่างไงพี่อุ๋ยเช่นดึงพรรคร่วมมาอีกสักพักนึงไหม
เป็นแปดเป็นเก้าพักเสนอคุณพิธานี่ไงมันมีเหตุเปลี่ยนแปลง
เอางี้สิก็นี่ไงจะได้บอกประธานว่านี่ไงครับจากแปด แปดพรรคของผมเนี่ยผมเป็นเก้าพรรคแล้ว
หรือส่งชื่ออีกสักคนนึงมาชิงตำแหน่งนายกชื่อหลอก เอาแคนดิเดตท่านอื่นมาเหมือนกับเป็นเสนอชื่อคู่อย่างเงี้ย ใช่เป็นชื่อคู่มาชิงกันสอง

แล้วไม่ต้องมาพิจารณายัตติหรือไม่ยัตติอะไรกันอีก
แต่พักอื่นเขาจะยอมให้แคนดิเดตของเขามาเสียฟรีไปตรงนี้เหรอ

เอาลองฟังทางอาจารย์วันนอร์หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ประธานจะชี้ขาดได้ต่อเมื่อได้ฟังคำอภิปรายของสมาชิก ในทุกฝ่ายแล้วนะฮะ
ให้ทุกฝ่ายแล้วแล้วประธานก็ พอจะสรุปแล้วควรจะมีคำวินิจฉัยได้
ถึงจะได้วินิจฉัยแต่ว่า ในขณะนี้เนื่องจากว่า ยังไม่ได้ข้อสรุป ทั้งหมดนะฮะ

รอ

เพราะช่องว่างที่จะให้ประธานวินิจฉัยนั้น ต้องฟังข้อมูลอย่างครบถ้วนแล้ว
แต่ถ้าบรรยากาศการประชุมในวันพรุ่งนี้แหมก็ยังมีสองฝั่ง
ความคิดเห็นในเรื่องของข้อ สี่สิบเอ็ด อาจจะต้องมีการเสียบบัตรแล้วดูเสียงข้างมาก
ก็อาจารย์วันนอบอกว่าถ้าจะให้ประธานวินิจฉัยเนี่ยประธานก็ต้องขอฟังการอภิปรายก่อน
ใช่ไหมว่าในฝั่งที่เขาคิดว่าควรจะโหวตต่อได้โหวตอีกครั้งหนึ่งได้เนี่ยเขามีเหตุผลน้ำหนักตรงไหนอย่างไร
ฝั่งที่มองว่าไม่ได้แล้วมีเหตุผลน้ำหนักอย่างไรประธานถึงจะวินิจฉัยได้

ทุกผู้ชมครับดูบรรยากาศ ก่อนการประชุมหน่อยกันแล้วกันนะครับ
นี่ฮะนี่ช่วงที่ก่อนการประชุมนะฮะทางเพื่อไทยคุณหมอชนน่านก็มาถึงพร้อมกับคุณประเสริฐที่เป็นเลขาธิการพรรคเหมือนมองหาใครใช่ไหม

นี่เจอแล้วเจอแล้วเรียกเรียกเลยอ่านี่ฮะเมื่อสักครู่นี้เรียกคุณต๋อมชัยธวัฒน์เรียกชื่อเล่น เลขาธิการพรรคก้าวไกล ซึ่งตอนนั้นเข้ามาถึงก่อนแล้วก็นั่งอยู่นั่นนั่งคู่คุณสมชายแสวงการเลยนะ

นี่นะฮะ ก็เหมือนกับมีการไปแล้วพอคุณต๋อมเดินไปเนี่ยก็จะไปคุย ไปคุยกับคุณคุณหมอชลน่านนะครับ คุยอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ถึงเดินกลับมาที่โต๊ะนะฮะ ลองดูตรงนี้หน่อยนะครับ
นี่คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเรา ไปไปติดตามทำข่าวการประชุมวิปสามฝ่าย คุณแซคบอกนี่ฮะแล้วไปเห็นคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกล
วันนี้นั่งในที่นั่งติดกับสวสมชายแสวงการ ซึ่งก็อภิปรายอย่างดุเด็ดเผ็ดร้อน

ในการเลือกนายกรอบแรก โดยเฉพาะเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะฮะมีช่วงหนึ่งที่ นี่เหมือนคุยกันแล้วเอ๊ะ

นี่นะฮะ ไปจับปากท่านสวสมชายเหมือนบอกเข้าใจ
เข้าใจเข้าใจ หลายคนพยายามจะมองปากค่ะว่าเอ๊ะพูดอะไรกันนะคะ
เข้าใจอะไรอะไรยังไง
นักข่าวก็เลยไปถามสวสมชายนะฮะ

ทั้งสองท่านบอกอุ้ยไม่ได้เคลียร์ใจอะไรกันหรอก

ตอนนั้นเนี่ยก็พูดกันเรื่องยัตตินั่นแหละ

คงเป็นเรื่องตีความข้อบังคับแหละครับ
ก็เสนอความคิดเห็นว่าทำไมมันถึงไม่ควรจะเดินไปสู่จุดนั้น
ครับไม่มีอะไรครับ ก็พยายามใช้เหตุใช้ผลกัน
แค่นั้นเองการอธิบายข้อ ทิศทางของสวพรุ่งนี้จะเป็นยังไง
ครับ ก็คือยืนยันว่าเสนอชื่อซ้ำไม่ได้ถูกไหมคะ ทางวุฒิมีความเห็นอย่างนั้นว่ายติตกไปแล้ว คุณสมชายในส่วนของวุฒิก็ยืนยันว่า
เสนอชื่อนายกให้โหวตเนี่ยได้แต่เสนอชื่อซ้ำไม่ได้

แต่คนก็ว้าวตั้งแต่นั่งคู่กันแล้วค่ะ